เรื่องของลิขสิทธิ์เพลงคุณผู้ชมค่ะยังคงเป็นปัญหากันอยู่
เพราะว่านักร้องในวงการบันเทิงบ้านเราตอนนี้เนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเจอปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เพลงกันมากมายเลยนะคะ
หนึ่งในนั้นล่าสุดเลยคือเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ

ถูกตำรวจสถานีตำรวจนครบานโคคราม
จับตัวหลังแสดงคอนเสิร์ตอยู่ในผับแห่งหนึ่งนะคะ
จับในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์เพลงอีกแล้ว
อย่างที่คุณบอกเลยตามหมายสารจังหวัดกระบี่
แล้วก็ได้คุมตัวส่งมาที่สถานีตำรวจภูทรเมืองกระบี่

ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการสอบปากคำนักร้องหนุ่ม
แล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
โดยพี่หนุ่มก็ให้สัมภาษณ์ให้การให้การต่อพนักงานสอบสวน

ไม่ได้มีอาการเคร่งเครียดแต่อย่างใดเลย
หลังจากนั้นผู้จัดการส่วนตัวก็ได้มีการนำหลักทรัพย์
เป็นเงินสดยื่นประกันตัวนะคะ
ส่วนพี่หนุ่มเนี่ยนะคะเขาก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
เพียงแต่ว่าทางค่ายเพลงต้นสังกัดจะมีการจัดแถลงเรื่องนี้
ก่อนที่จะยกมือไหว้ขอบคุณแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะ
ซึ่งพี่หนุ่มเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกที่โดนจับในเรื่องลิขสิทธิ์เพลงแบบนี้
ไม่ใช่คนเดียวด้วยนะคุณถูกต้องหลายคนนะ
ส่วนนักร้องลูกทุ่งสาวสุดแซ่บอย่างจ๊ะนงพนีเนี่ยนะคะ

จ๊ะออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นร่ายยาวเลยถึงกรณีนี้
บอกว่าเธอในฐานะที่ตัวเองเป็นนักร้องนะ
เคยโดนจับเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์เช่นเดียวกันนะคะ
โดยอยากฝากบอกให้เจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ย
ช่วยนึกถึงจิตใจของนักร้องหน่อย
เพราะว่านักร้องเนี่ยหาเลี้ยงชีพนะ
อยากให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยคุยกันดี
อย่าคิดจะหากำไรจากตรงนี้เลย

มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
แล้วก็ให้กำลังใจน้องจ๊ะ
รวมไปถึงให้กำลังใจพี่หนุ่มกะลาด้วยนะคะ

เพราะว่าลิขสิทธิ์เพลงถ้าโดนจับไปเนี่ย
บางเพลงเนี่ยเพลงละห้าหมื่นก็มี
ลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยโหดร้ายมากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือคนในวงการเพลงเองเขาอยากให้มีการถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเพราะว่าต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเอง
ถูกต้องแล้วนะคะ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงกับศิลปินที่ไม่ได้อยู่ในค่ายในสังกัดเดิมเนี่ยเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อมานานหลายปีแล้วนะ เราเห็นมาตลอดนะคะคุณผู้ชม
แต่แต่ละครั้งเนี่ยศิลปินก็มักจะโดนปฏิบัติแบบนี้ ก็คือโดนรวบตัว ใช่
ในขณะที่กำลังโชว์อยู่ซึ่งมันก็เหมือนว่าเป็นการไม่ไว้หน้า
ไม่ให้เกียรติกันหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการทางกฎหมายด้วยนะคะ
เดี๋ยวต้องรอติดตามเพราะว่าพี่หนุ่มก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงชี้แจงอีกทีเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นนะคะ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีการออกมาให้สัมภาษณ์ใดทั้งสิ้น เรื่องลิขสิทธิ์เพลงเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นเพลงสตริงเพลงลูกทุ่งเพลง สากลเนี่ยโอ้โหร้อนระอุเหลือเกินนะคะช่วง นี้ ค่ะ ใช่